จากช่วงที่แล้วเราไปเริ่มต้นเมนูเส้นหลักสิบกับบะหมี่หมูหวานต้มยำไข่ออนเซนจากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมู
ช่วงนี้เปลี่ยนฟิลค่ะมาที่บะหมี่ชามใหญ่กันบ้างกับเมนูที่มีชื่อว่าบะหมี่จอมพล
ว่าแต่จะใหญ่ขนาดไหนคุณน็อตเข้าไปสืบสาวราวเส้นกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ ชัย ชัยยงนะครับ เป็น เป็นผู้จัดการร้าน ห้องอาหาร แฉ่ง สวัสดีครับผม ชัยยงครับผม ครับ ครับผม ครับ

ผมก็ประมาณสามสิบกว่าปีครับ
แล้วจุดประสงค์ของการตั้งร้านแชงรีล่าที่นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรใครเป็นผู้ก่อตั้ง มัน

เสิร์ฟอาหารจีนแบบเขาเรียกว่า

ลักษณะการเสิร์ฟเป็นเขาเรียกอย่างนี้เรียกว่าเหลาได้ไหม

เป็นเหล่าจีนกินกันเป็นโต๊ะกินกันหลายหลายคน

ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครเอ่อคนจีนครับผมคนจีนที่อยู่ในเมืองไทย
ครับผมคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยณปัจจุบันก็ยังเป็นพวกเจ้าสัวต่างต่างก็ยังมาอยู่
มันมาอยู่ครับเหมือนเดิม ใช่ครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวจีนก็ยังมา
ทุกคนต้องมาเชงเรล่าเมนูขึ้นชื่อของนี่นอกจากขนมไหว้พระจันทร์แล้ว
เพราะคนรุ่นใหม่จะรู้จักขนมไห้พระจันทร์แชงกรีล่าเพราะดังจริงจริง
ดังไปทุกคนต้องซื้อของไปฝากทุกคนครับอาหารแนะนำของที่นี่ที่เป็นเมนูขึ้นชื่อ
กุ้งมังกรหม้อไฟครับ กุ้งมังกรหม้อไฟแล้วเมนูที่เกี่ยวกับเส้นล่ะ
บะหมี่จอมพลครับ บะหมี่จอมพลเอาล่ะชื่อนี่ก็ดูอลังการแล้ว
อยากจะรู้แล้วว่าเจ้าบะหมี่จอมพลเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะ
ขออนุญาตลองชิมได้ไหม ครับได้ครับ เดี๋ยวพาไปชิมเลยนะครับผมโอเค
อย่างที่เราได้ยินกันหลายครั้งนะคะว่าอาหารจีนอาหารที่ประกอบขึ้นตามวัฒนธรรมของชาวจีน
ซึ่งมีหลากหลายชนิดตามแต่ละท้องถิ่น และโดยทั่วไปเนี่ยนิยมรับประทานจานผักและธัญพืชเป็นหลักค่ะ
นอกจากในราชสำนักที่จะมีอาหารประเภทเนื้อ อาหารที่รู้จักกันเช่นก๋วยเตี๋ยวติ่มซำหูฉลาม กระเพาะปลา
และมีวัฒนธรรมเป็นแบบกินร่วมกันโดยอุปกรณ์หลักก็คือตะเกียบที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ
แต่หากพูดถึงสไตล์อาหารจีนที่ขึ้นชื่อก็คงต้องยกให้อาหารจีนกวางตุ้ง
ซึ่งมีการพัฒนามาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิน และช่วงหลังสงครามในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก
ซึ่งเป็นการรวมลักษณะพิเศษของอาหารฝรั่งกับอาหารจีนกวางตุ้งเข้าด้วยกันค่ะ
เพราะเหตุนี้นะคะจึงทำให้อาหารจีนกวางตุ้งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเอง
ว่าแต่ชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าเมนูเส้นสไตล์กวางตุ้งของภัตตาคารแห่งนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไร
และหน้าตาจะเป็นยังไงว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
และที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือบะหมี่จอมพล โอ้โห แค่ชื่อนี่ก็ ครับ
อลังการแล้วเห็นจานแล้วนะตกใจกว่าเดิมอีกนะมีกี่
โลเนี่ย เห็นว่าบะหมี่ที่เนี้ยไม่เหมือน สี่ก้อนครับผม
หมี่ทั่วทั่วไปด้วยใช่ครับเพราะว่าเป็นเอ่อทำเองครับผม
เป็นบะหมี่สดทำเองครับผมบะหมี่สดทำเองจากเอ่อ
จีนแบบจีนโบราณ ครับ แบบโบราณเลย ก็คือค่อยค่อยตีแป้งเรื่อยเรื่อย
ครับผมจนกลายเป็นเส้นครับเพราะฉะนั้นเส้นของบะหมี่เนี่ย
ก็จะไม่เหมือนกับเส้นบะหมี่ทั่วไปนี่นะฮะก็จะเป็นเส้นบะหมี่แบบนี้
ก็จะค่อนข้างหนาหน่อย แฟนแฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องคงรู้จักเรื่องราวของเส้น
โดยเฉพาะเส้นบะหมี่กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โดยบะหมี่ที่เรารับประทานกันทุกวันนี้
สามารถแบ่งออกเป็นห้าชนิดตามวิธีการผลิตค่ะ ซึ่งได้แก่บะหมี่เส้นสด บะหมี่สุก
บะหมี่สดแห้ง บะหมี่แห้งกึ่งสำเร็จรูปและบะหมี่ทอดกึ่งสำเร็จรูปค่ะ
โดยเมนูบะหมี่จอมพลของที่นี่จะใช้บะหมี่เส้นสดตีด้วยมือตามแบบฉบับชาวจีนโบราณ
ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนผสมของแป้งสาลีน้ำสารละลายด่างไข่เกลือ
คนเข้าด้วยกันจากนั้นก็นำมานวดนวดรีดแล้วใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะ
เป็นตัวสาวแป้งให้เป็นเส้นบะหมี่เส้นยาวสีขาวสวยเนื้อนุ่มน่ารับประทาน
แหมทำเส้นบะหมี่แบบนี้ไม่เคยเจอที่ไหนถือเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะคะเนี่ย
มาพูดถึงตัวเมนูนี้กันบ้างดีกว่านะครับกับบะหมี่จอมพลมันมีอะไรบ้างเนี่ยในจานเนี้ย
อย่างแรกนะครับเป็นหมูแดงครับผมหมูแดงอบน้ำผึ้งครับ
หมูแดงอบน้ำผึ้งนะฮะของทางแชงกรีล่านี่เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องของอาหารจีนหมูแดงอบน้ำผึ้งให้เท่าไหร่
แปดขีดครับผม แปดขีดอ้าวเข้าปากไปเหลือเจ็ดขีด
อะไรต่ออันนี้เป็นเห็ดเห็ดหอมจีนครับผมอันนี้ก่อนอันนี้อะไร
ครับเนื้อปลาครับผม เป่าฮื้อครับผม เนื้อปลาและอันนี้อะไร
สำคัญที่สุดพระเอกของงานก็คือ คือกุ้งมังกรครับ
กุ้งมังกร จานใหญ่แบบนี้วัตถุดิบดีแบบนี้เนี่ยราคาต้องแพงแน่ๆเลย จานนี้กี่บาทเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ เก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ ใส่เนื้อปู ครับ ยังไม่มีกุ้งมังกร ยัง

จนสุดท้ายทุกวันนี้ใส่กุ้งมังกรแล้ว

ใหญ่แบบนี้ราคาแบบนี้มีคนกินไหมถามจริง

วันหนึ่งเนี่ยขายได้สักกี่โอ่ง
ไม่ได้เป็นชามเป็นอ่างนะเนี่ย สิบชามขึ้นไปครับ
จะต้องขายสิบสิบชามขึ้นไป แต่ต่อหนึ่งสาขา ขายได้แน่นอน มี ครับ ครับต่อหนึ่งสาขา ครับ

ก็มีธนิยะมีสีลมเยาวราชมี

Kitchen แล้วก็เชียงกรีล่าโกลครับ

สาขามีเมนูจานนี้หมด

ซุปหอมหวนหอมแบบ หอมแบบ

ลองมาดูเส้นสดดูว่าเส้นสดจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ

นุ่มๆเนอะ ครับผม

นั่นเองจะไม่เหมือนบะหมี่ทั่วไปที่มีความเหนียวหนึบใช่แต่นี่จะแบบนุ่มนุ่ม

อะสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาลองกินแล้วเจ้าบะหมี่จอมพลเนี่ย
มายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน

อยู่ตรงข้ามศรีลมพลาซ่าครับ